ช่วงนี้มาตรวจสอบธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ
เพราะว่าเกิดกรณีหนุ่มพนักงานโรงงาน
เขาไปเจอธนบัตรหนึ่งร้อยบาท

แถบด้านข้างนั้นลอกหายไปนะคะ
กลายเป็นแถบสีขาวก็เลยให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ

พบว่าเป็นของจริงไม่ได้เป็นของปลอม
เหมือนที่สงสัยไปช่วงแรก
และที่สำคัญถ้าตกไปอยู่กับนักสะสม

ใช่ค่ะหลังจากที่เคยมีธนบัตรปลอมใบละห้าสิบบาท
ระบาดในตลาดนัดหมู่บ้านกฤษณาตำบลกระแซง
อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นเริ่มระแวงกับธนบัตรปลอมนะคะ
โดยธนบัตรปลอมหากมองผิวเผินจะเหมือนธนบัตรจริงมาก

แต่ธนบัตรฉบับจริงนั้นจะมีลักษณะสากมืออย่างเห็นได้ชัดนะคะ
และธนบัตรปลอมเมื่อถูกน้ำจะมีความชื้น
สีจะละลายออกมาเพราะว่าพิมพ์ด้วยกระดาษธรรมดา
แล้วก็หมายเลขหมายเลขของธนบัตรก็จะเหมือนกันทุกเลขเลยนะคะ
ล่าสุดมีหนุ่มโรงงานนำธนบัตรชนิดหนึ่งร้อยบาท
ไม่มีแถบสามมิติสีเงินเขาก็คิดเลย
ธนบัตรปลอมแน่
ก็เลยเอามาให้นายพัศกรเพ็งวิชัยนะคะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตรวจสอบ
นายนภัสกรนะคะก็กล่าวว่าสาเหตุที่ลูกบ้าน
ซึ่งเป็นนุ่มโรงงานคนนี้สงสัยว่าจะเป็นธนบัตรปลอม
เพราะไม่มีแถบสีบรอนเงินด้านหน้า
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเลขหนึ่งร้อยบาทที่อยู่บนกระดาษหายไป
ก็เป็นแถบสีขาวแบบนี้นะคะ
แต่จากการตรวจสอบพบว่าเป็นธนบัตรจริงแต่ชำรุดเท่านั้นเอง
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าหากธนบัตรฉบับนี้ไปอยู่ในนักสะสม
อยู่ในมือนักสะสม ราคาเพิ่มหลายสิบเท่าค่ะ
เพราะความแปลกของเขานั่นเองนะคะ